ข่าวคราวของศิลปินแห่งชาติอย่างอาต้อยเศรษฐาในวัย เจ็ดสิบสี่ ปีนะคะ
ปีแล้วแต่ยังคงฟิตปังโชว์พลังเสียงจัดแน่นจัดเต็มแบบไม่มีลิปซิงค์ทุกเวทีเล

ใช่ค่ะงานนี้บันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยกระซิบถามเคล็ดลับเรื่องสุขภาพหน่อยนะคะ
รวมไปถึงปีใหม่นี้อาต้อยกับครอบครัวก็เตรียมต้อนรับหลานชายจากลูกสาวก็คือพี่อีฟด้วย
ที่จะมีกำหนดคลอดในวันที่ สิบห้า มกราคม
คุณปู่เนี่ยจะเหอะหลานขนาดไหนไปฟังกันค่ะ
พยายามใกล้ชิดกับแพทย์ไว้อะไรที่มันผิดปกติปั๊บเราจะได้แก้ไขได้ทันนะครับ

ที่บ้านสบายมากเลยตอนนี้ครับแข็งแรงกันทุกคนเลย
โดยเฉพาะน้องอีฟเนี่ยเพราะว่าทุกคนก็คอยดูแลเขาอยู่คนเดียวตอนนี้
แล้วอีฟล่ะคะตอนนี้ก็ตื่นเต้น
เขาเนี่ยเขาก็ตื่นเต้นแต่ว่าตอนนี้ ท้องใหญ่มากแล้วครับไม่ค่อยได้ไปไหน
ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับก็ขออวยพรให้คนไทยทุกคนนะครับ
ได้มีความสุขมีความเจริญนะครับรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับ
เจ็บไข้คิดอะไรได้สมความปรารถนา